จากธนาคารกรุงเทพ

ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ทำไมคอนโด ไม่รู้ คอนโดพี่สอนคอนโดพี่สอนราม

ผู้ชายสิน่าช็อกกว่าไหม

ใจดีเธอมีเป็นรักครอบครัว

ริจาคหนึ่งบาทนะคนหนึ่งบาท
สามหมื่นคนนะจะได้เอาไป
จ่ายค่าผ่อนรถนะ ผมประ เออหนึ่งนะ
กาศแล้วนะบอกไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ด้วยเปล่าอะ
พี่ให้หมดเลยติดต่อพี่มา น้อง

แต่ว่าเป็นขอทานออนไลน์นะ ขอทานออนไลน์เนาะ

ทหารเหรอ คนนี้เป็นทหารแล้วคุณเป็นอะไรกันเนี่ยวันนี้สองคน ก็ใช่ไง วันนี้ทุกคนไป นายกตู่หรือเปล่าอยู่ที่ลอนดอน
ส่องว่านายกตู่

นายกเจอ โอ้โห โอเท่ระเบิด อันนี้คือชุดชม
ชมสวนหลุยวิตองเสื้อหลุยวิตองนะเนี่ย

ชมสวนนะฮะมีรัฐมนตรี

ผมคิดว่าพระเอกเมทริก คี นูรีฟเขาดูจากแว่นด้วยนะ เห็นจาก แว่นนะ

สบายสวมเออก็หลุยวิกตองเนี่ย

แหละนะสวมแว่นนี่เรแบ
นเธอ เรแบน คุณสมคิด นี่ไง นี่ไง

อย่างนี้นี่ไงนี่ไง เยี่ยมเยี่ยม

ข่าวก็บอกว่าจากเพจเฟซ

รองนายกรัฐมนตรีคนสนทิ

มนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ชิลอิรยาบทเนี่ยผ่อนคลายพร้อมแคป
ชั่นว่านายกพลเอก

ฐกิจเนี่ย ในการมาเยือนยุโรป
ในรอบสี่ปี นะฮะ ภาพเนี่ยเป็นภาพ อื ม

กายนายกสวมใส่บางชิ้น

ธอ อยากให้อยากให้ นายกใส่เสื้อซูพรีมไง เหรอ ใส่ซูพรีมเหรอ
ลุยซูพรีมไง ใช่ไหมล่ะ หล่อคนเดียว
เลยนะเนี่ย เลแบนเรแบน
นไงเรแบน

นี่ไงนายกชมสวนแหม อารมณ์ดี

ชิวไงไฮพาร์คไง

อาจจะเจอไงเจอไงมีสิทธิ์

อยู่ที่อังกฤษคุณไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็

ข้อมูลของคุณเขาหน่อย สวนสาธารณ เขาอยู่นั่นไงเขาอยู่ตรงอ่าห้างแฮร์รอดเพราะว่าล่าสุดพี่พี่โอ๊คไป

เจอกันส่วนกันตรง ก็ใช่ไง

หลานเขาน้องเอ็ม
น้องอิ๊งคุณโอ๊คเขาก็ลงโพสต์ภาพแฮปปี้เบิร์ต

ได้เล่นไอจีเลยนะฮะในรอบ

ไม่ได้เล่นไอจีเลยก็เป็นรอบที่แบบ
ว่าวันนี้เป็นครั้ง

จีนี่ไง นี่ไงขออนุญาตอ่านแล้วกันนะฮะวันเกิด

ฉันที่อยู่ในต่างประเทศก่อนอื่นต้อง

นี่คือคุณยิ่งรักเพิ่งโพสต์

เทศอังกฤษ นี่ จะอ่าน

เพราะแถวนั้นก็คือถ้าสมมุติคุณยิ่งรักอยู่ตรงนั้น

ถ้าเกิดคุณยิ่งรักกับคุณทักษิณออกมา

แต่ผมอยากให้นายกตู่แวะไปเยอรมันหน่อย

ผบตรไปแล้วเธอไม่ติดตามข่าวเหรออีบ้า
ก็รู้ไงก็ไปก็พบกลับมาคนเดียวบอกไปเที่ยว

ไปเยอรมันสักหน่อย ชั่วโมงเดียวนั่งรถไฟไปก็ได้ แล้วพาพรหมเม ชั่วโมงเดียวเนาะ
กลับมาสักนิด พากลับมาแล้วยังไงพากลับมาแล้วยังไงต่อ อ๋อมาเคลียร์ตบมือกันหน่อย มาเคลียร์กันสักนิด ตกลงยังไง เออเพราะฉะนั้นแหมแล้วมันอยู่ลอนดอนมันก็

แค่นั้นอะ ก็อาจจะวนๆอาจจะได้เจอก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่รู้ไม่รู้แล้วถ้าเขาจะเอ๋กันเกิดไปนั่งกินข้าวเออเป็ดโฟร์ซีซั่นแล้วเจอกันเหรอเธอ

ธรรมดา แต่แต่ถ้า สุขสันต์วันเกิด
ท่านนายกประยุทธ์

นายกตู่อาจจะบอกว่าอย่าเจอที่นี่ได้อย่าไปเจอเมืองไทยนะ

เขาจะ happy birthday ไหม แม่รู้สุดของเราอีกรอบนึงมากเนาะรู้ได้
เจอกัน หนูว่าคนนี้คุกวงในเนี่ยคุกวงใน
เขาจะแบบอ้าวคุณปู happy birthday
Happy birthday นะ Happy birthday อย่างนี้ป่ะ คุณน่ะมันพวกขุดบ่อล่อปลา Happy birthday.
อย่างนี้ป่ะ เป็นไปได้ จริงก็อาจจะเป็นไปได้

อะไรไป ออกออกทางไหนอาจจะถามอย่างนี้ ไปเถอะอยู่ใกล้สถานีตำรวจ ไปเร็วเดี๋ยวพวกเราจะโดนรวบทั้งหมด

ผมตามน้ำเออ ใช่ เขาคนอื่นไม่เป็นเขาตามอะไร
Coffee ดีกว่า คน หัวเราะดิพี่เอามาพาพวกหนู ฟิตเน่ พี่หนุ่มชอบมากนะพี่หนุ่มกระโดดอุ้ยพี่หนุ่มกินหมดแก้วเลยค่ะ ดื่มหมดเลยคุณคุณ ดีว่าฟิตเน่ว่ะ ฟิตเน่ไง เลย ไม่เคยกิน กินกาแฟไม่เป็น

ว่ากี่คู่ เชื่อไหมว่าเขา หนูว่าน่าจะไม่เกินห้าคู่

ที่ หก มีนักเรียนอยู่ที่นี่นะทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คน แล้วก็มีคู่ฝาแฝดนะครับ
เป็นชายเนี่ยเก้าคู่ เป็นผู้หญิงนะฮะหกคู่นะครับ
แล้วก็เป็นแฝดชายหญิงนะอีกสองคู่คุณพระดำ
ทั้งหมดเนี่ยนะสิบเจ็ดคู่โดยฝาแฝดทั้งหมดนะฮะ
เรียนอยู่ทั้งชั้นอนุบาลชั้นประถมศึกษานะครับ
รวมถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา

เป็นคนอำเภอหล่มศักดิ์นะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่มาเรียนที่นี่
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนฝาแฝดเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
ค่อนข้างจะเป็นที่สนอกสนใจของบรรดาเพื่อนนักเรียนด้วยกันด้วยนะครับ
ส่วนปัญหาของการที่มีเด็กฝาแฝดเป็นจำนวนมากนั้น
ก็ไม่ปรากฏว่ามีปัญหาอะไรนะ
จะมีก็แต่บรรดาเด็กแล้วก็ครูนะฮะ
บางคนอาจจะจำชื่อของนักเรียนสับสนไปบ้าง

บางคนเหมือนกัน ทำไมพวกเธอไม่มี ทำลูกแฝดกันออกมาดูสิ

ดูสิดูเขาแบบทำได้ยังไงแบบว่าสิบเจ็ดคู่อะเธอ

แฝดนะลูกแฝดนะลูกแฝดแฝดอย่างนี้นะ

พี่คิดถึงกันใช่ไหม

เห็นว่าคุณเนี่ยไปยืนอยู่กับ
ฮิโรชิอะไรสักอย่างนะ

ฮิโรฮิเขาพูดอยู่แต่อย่างเงี้ย
พี่เขาหนาวเขาหนาวฝนตกอากาศเย็น

เขาบอกว่าสุดทนสะพ้ายเกาหลีคว้ามีดปักอกแม่ผัวดับเลย

แต่เรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่ห้องนอนชั้นสองก็พบศพนางจุงอาอัน
อายุเจ็ดสิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนะคะ
สภาพศพก็มีมีดปลายแหลมทำครัวปักอยู่ที่หน้าอก
แล้วก็มีผ้าห่มคลุมเอาไว้
อายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นลูกชายของผู้ตายเนี่ยนะคะ
จดหมายอยู่สองฉบับยืนรอตำรวจอยู่

ทางตำรวจก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กงศูนย์เกาหลี
ประจำจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมสอบสวนแล้วก็เป็นล่ามให้

ทั้งนี้ในจดหมายสองฉบับก็เขียนด้วยลายมือของนางสาว
ซองฮีปาร์คนะคะลูกสะพ้ายก็เป็นชาวเกาหลีเหมือนกัน
ซึ่งเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่าแม่สามีตัวเอง
เขียนจดหมายระบายความในใจก่อนลงมือก่อเหตุบอกว่า
ถูกแม่สามีดุด่าไม่ชอบและมีเรื่องกันมาตลอด
จึงได้ใช้มีดทำครัวแทงแม่สามีจนเสียชีวิต
และจดหมายอีกฉบับเขียนหลังจากที่ได้ก่อเหตุแล้ว
ระบุถึงสาเหตุนะคะที่ได้กระทำลงไป
แล้วก็ขออภัยสามีและผู้ตายซึ่งหลังจาก
เมื่อกี้ยังเบอร์อยู่เลยเมื่อกี้ยังเบอร์รูปอยู่เลยอันนี้ไม่เบอร์
มีอาการเครียดพยายามทำร้ายตัวเอง
ทางเจ้าหน้าที่รอปภของหมู่บ้านก็ได้นำส่ง

ได้ตามไปอายัดตัวไว้แล้วนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านที่นายไบรอันลีเนี่ยมาเช่าอยู่กับแฟนสาว และเมื่อ สี่ เดือนที่แล้วเนี่ยนายไบรอันลีเนี่ยได้รับคุณแม่
ซึ่งป่วยเป็นโรคอันไซเมอร์มาอยู่ด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายไม่ค่อยถูก
กับลูกสะพ้ายมีปากเสียงกันตลอดสอดคล้องกับพยานข้างบ้าน
และรอปภของหมู่บ้านค่ะก็ให้การว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
แม่สามีกับลูกสะพ้ายทะเลาะกันบ่อยมากมากล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเวลาประมาณสามนาฬิกานะคะ
ก็มีเรื่องทะเลาะกันอีกทางรอปภก็ได้มาตรวจสอบ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจก็มาตรวจสอบพบว่านางสาวซองมีอาการเครียดมาก
แล้วก็พยายามที่จะทำร้ายตัวเองนะคะก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล
จนถึงเช้ามืดของวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กงศูนย์ก็มาร่วมสอบสวน
นายไบอันลีก็เอาจดหมาย ยื่นให้แปลนะคะจนทราบว่ามีคนถูกฆาตกรรมอยู่บนชั้นสอง
หลังจากที่สอบสวนแล้วก็ส่งศพไปให้แพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นั้น

ส่วนนายไบอัลเลียนะคะก็ตัวสามีเนี่ยก็ถูกนำตัวไปสอบสวนในฐานะพยานที่โรงพัก
ส่วนนางสาวซองผู้ก่อเหตุก็ถูกอายัดตัวเอาไว้ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อไปนั่นเอง

เป็นเรื่องราวของลูกสะพ้ายใช่ไหมกับแม่สามี
ก็อาจจะมีเหมือนลิ้นกับฟันนะเนอะ

อักษรย่อที่เมื่อวานไทยรัฐลงคือใคร

ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ไปคุณดูอยู่เหรอ คุณดูอยู่เหรอ คุณก็มีคนติดตามรายการที่คุณทำอยู่เหมือนกันนะ ไปแย่งลูก
ฉันเป็นคนทำงานเธอฉันไม่ได้ทำงานแบบผ่านเหมือนเธอ
เดี๋ยวนะถ้าพี่ไม่รู้เนี่ยหนูก็ไม่รู้จะถามใครแล้วเอาจริง
ใครอะ มดดำต้องรู้สิเขาบอกว่าชื่อเนี่ยเป็น
ชนะใส่ข้าวแล้วก็ไปแย่งสามีชาวบ้านฮะน่าจะชื่อหาย

หรือใกล้ ภาชนะใส่ข้าว หลังจากเราอ่านไปอะเขาก็
เขาโทรมาไหมเธอ ไม่นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์กระติ๊บชวันกร
กระติบอีกแล้ว ได้ยังไง ไม่ก็พี่บอกว่ามันเป็นภาชนะใส่ข้าวมีชื่ออะไรบ้าง
ไม่แต่เขาบอกว่าเมียหลวงจะหอบหลักฐานออกมาแฉอาทิตย์หน้าจริงเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เมียหลวงเนี่ยเป็นลูกของนายพลนะของทหารใหญ่นะ
แล้วปู่ก็คือพ่อของพ่อเนี่ยก็ใหญ่กว่าพ่ออีก

ก็คิดดูแล้วกันว่าพ่อสามีเนี่ยนะให้คนไปเตือนน้องดาราท่านนี้
ไม่เขาเขาเลือกหนูอะ เออ ว้ายรถจังเลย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

มีคนไปสัมภาษณ์ชามด้วยเธอชาม
ตรงไหนคะชามไหน ก็ชามก็เป็นพยาน คุณน่ะน้ำ
มันตาใสใจคด เขาบอกเอ้าก็มันเป็นพยัญชนะใส่ใจ
ใส่ มีจานมีชามไม่น่าจะมีใครใช้ช้อนกับส้อม มีใคร
ชื่อช้อน โฟมใส่ใส่โฟมได้ เออชื่อโฟมมี
พัชนะใส่ข้าวเขาว่างั้นในข่าว

ใครชื่อไอ้หม้อก็ไม่มีหรอกในวงการเรา

เขาเคยถามตอนเขาประกวดประกวดนางงาม

เล่าให้ฉันฟัง ตัวผู้ชายแล้วก็ตัวเมียหลวงเนี่ยเป็นทหารทั้งคู่เลย ครอบครัวผู้หญิงผู้ชายอะ

ไทยรัฐออนไลน์ โอเค ในระหว่างนี้เดี๋ยวนึกแป๊บนึงว่า
ใครนะช่วงหน้า พี่หนุ่มบอกไง พี่หนุ่มบอก ไม่ต้องนึกหรอกพี่หนุ่มคิดได้ไหนเมื่อวานแล้ว

มีคนส่งบอกว่าทีมเยอรมันให้วิเคราะห์หน่อย

ก็ต้องชนะไงคะ พรมเมธีแม่งไป

หลานชายบอกว่าฝันลึกลับก่อน
จะขุดเจอกระโหลกมนุษย์อายุกว่าหนึ่งร้อยปี

ชามกระติบช้อนส้อมอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม

สรุปแล้วเมื่อวานที่พูดไปเนี่ยนะฮะ
คือในข่าวเนี่ยคือบอกว่าเป็นภาชนะ

เพราะว่าตัวอักษรย่อคือจอจาน

คำว่าพยานชนะชื่อจอจานหรือเป็นภาชนะใส่ข้าว
พยานชนะพยานชนะใส่ข้าวกับพัชนะใส่ข้าว

พยันชนะใส่ข้าวเอางี้ฉันอ่านให้ฟังอีกนิดนึงนะ

คนอื่นก็ไม่มีใครอ่านสะใจเท่าฉันหรอก

ถ้วยจานชามค่ะแต่หมายถึงจอ

ดาราสาวชื่อย่อพยัญชนะใส่ข้าว
ไม่ค่อยได้เป็นนางเอกเท่าไหร่
พอตัวผลงานเยอะ

เหมือนเปลี่ยนแคร์ฟรี เอารูปเงาเข้ามาทำไมเนี่ย
นะ เมื่อวานพี่หนุ่มเดียวกัน
ล่าสุดนางคือดาราเป็นเมียน้อย
ขนาดโดนผู้ชายเทแบบหน้าแหก

เขาบอกคารมายทั้งโรงงานก็ช่วยไม่ได้
ล่าสุดรู้ถึงไหนอายไปถึงนั่น
โอ้โห ใครอ่าน

จากที่เคยวิ่งไล่จับชายโสดรวย

ก้าวขึ้นสู่การแย่งผัวชาวบ้านอย่างเต็มภาคภูมิใจแล้วจ้า
ผมและภูมิใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตจริง

แย่งผัวของลูกสาวทหารระดับบิ๊ก

ที่เป็นหลานสาวของทหารระดับบิ๊กกว่า
อ่านข่าวได้แกว่งหาเสี้ยนหาเท้าจริงเลย

คุณนี่มันบ้านะ ฉันรู้แล้ว ปากกาหายไปไหน ผิดข้าง

นี่คือเมียหลวงใช่ไหม เออ นี่เป็นหลานของ

อะไรพี่อ่านไปอ่านมาพี่รู้เลยเหรอว่าใคร

เมื่อวานนี้นะที่มีการพูดไปว่าเป็นภาชนะใส่ข้าว

ไม่ก็ฉันอ่านไปอ่านมาแล้วก็ค่อยแบบว่านัทวุฒิสกิดใจไงเธอ เออทำไมพี่รู้ว่าทำไมพี่แบบคุกวงในขนาดนี้คุกมากเลยจริงๆหนูพูดเลยเนี่ย นี่เขาบอกนะ
ข่าวเรามีดีมีสาระนะ ตรงไหนเนี่ย ถ้าจะถ้าจะ เนี่ยยังไม่ได้อ่านข่าวเลยเนี่ย

เป็นจอจานชื่อเล่นเขาเป็นพัชนะใส่ข้าวก็จอจาน
ใช่แล้วสามีของคนนี้นะ
สามีหล่อมาก

คนนอกวงการ ไม่ได้อยู่ในวงการ

ก็เคยเหมือนแบบว่า ถ้าสมมุติคนเดียวกันนะ
ผู้ชายก็เคยถ่ายแบบถ่ายอะไรเป็นในแบบอะไรอย่างนี้ด้วยนะ

ผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อเลย
เออเออเอาเอาเอาเอาเอา ไปเรื่องนี้ดีกว่า ไปต่อดีกว่า ของคุณของคุณ
ธอไม่อ่านงูก่อนเหรอ งูก่อน ผมนี่ งูเหลือมงูเหลือม งูเหลือมลัดหมา จะกิน ตายตายตายตาย เอาอีกแล้วเหรอคะ
หมาดำนี่นี่ไปดูอะภาพ
มาภาพมา แล้วที่เธอส่งรูปงูเหลือมรัก
เรื่องจริงไหมเธอ นี่ไงนี่
งูเหลือมตัวหนึ่งรัดอยู่นะเจ้าของเฟซบุ๊คก็ชื่อเอกนะฮะศรีสุ

นาทีที่งูตัวใหญ่นะกำลังใช้ลำตัว
เนี่ยรัดสุนัขสีดำแน่นเลย

เอาไม้กวาดบ้างเอาไม้อะไรมางัดบ้างนะครับ
แล้วก็พยายามดึงหางนะฮะทำให้เจ้าหมาตัวนี้

แต่ที่แน่ตอนแรกรัดจนเขาบอกตายแล้วหมาตายแล้ว
เดี๋ยวดูนะมันดึงขึ้นมาปุ๊บ

หมาวิ่งได้อยู่แต่ว่าโดนงูตัวนี้กัดเอาไว้เนี่ยนะ

ไหม ดึงดึงดึง สงสารมันอะ ไอ้เจ้าขาวช่วยเร็วๆลูก ไม่แล้วปรากฏว่าทำไมรู้ป่ะในคลิปนี้จะมีคำพูดอะไรป่ะสบาย

คือไอ้เจ้าหมาสีขาวไปวิ่งไล่กัดหมาสีดำอีก
มันไม่ได้กลิ่นงูไง
มันก็เลยวิ่งไล่กัดไอ้หมาสีดำอีกเชื่อจะเป็นอย่างนั้น
เออแต่ที่แน่คือเขาก็หลุดออกมาได้นะฮะ

เอ้าเดี๋ยวสงสารหมาอยู่ดี
หมาสองตัวงูตัวหนึ่งรัดกันคืออะไร

เรื่องนี้นะฮะมันเกิดจากเอ่อ
ที่จังหวัดอะไรมหาสารคาม คุณครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยพบโครงกระดูกโบราณเนี่ย
คาดว่าจะอายุเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี
โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของนายประสบ

เขากำลังปรับพื้นที่สวนเพื่อปลูกต้นไม้

โอเคกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ เนาะ
กแล้วก็หายโบราณตื่นเต้นสิคุณตกใจนิดนึง เขาบอกก็ตัวเขาเองเนี่ยเจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าก็

ก็พบหัวกระโหลกมนุษย์ลักษณะเห็นกระโหลกมนุษย์อย่างชัดเจน
มีฟันเรียงกันแบบสวยงามคุณ

ฟันยังยิ้มแฉ่งอยู่เลยนะแกกแทรกนะ

ต้องบวกกันเปล่าวะเลข รวมกันแล้วเป็น สามสิบ
ฟันบนสิบสามซี่

ลักษณะกระโหลกเนี่ยนะฮะกระโหลกเล็ก
แล้วก็ใกล้กันเนี่ยพบกระโหลกอีกหนึ่งหัวแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นชายหรือหญิง
นะฮะแล้วก็การสำรวจโดยรอบพื้นที่เนี่ยยังพบหัวกระโหลกอีกไม่ต่ำกว่าสี่หัวคน
พบหม้อหายโบราณอีกเป็นจำนวนมากที่นำมานำเสามาปักล้อมเอาไว้เนี่ย
เขาบอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะหลานหลานอยู่ที่ขอนแก่นที่อำเภอชุมแพร
เป็นคนมีสัมผัสพิเศษเถอะ อืมเป็น คนมีสัมผัสพิเศษ นี่นี่ โปรดิวเซอร์มูไนท์เธอฟังด้วย นะฮะ มีหญิงชราเนี่ยมา พูดคุยด้วยอุ้ย เหรอ ยังไงยังไงสัมผัสพิเศษยังไงสัมผัสพิเศษยังไง เออสัมผัสพิเศษยังไงเออ ต้องไปเอา มาออกมูไนท์ป่ะเนี่ยมูไนท์ มูไนท์ไป
บอกว่าเป็นบรรพบุรุษ เธอตื่นเต้นอะไรอุ๊ยอุ๊ยบางทีมันก็อุ๊ยเยอะไปไหมอีบ้า
เป็นบรรพบุรุษ เรียกแทนตัวว่าย่าอุ้ยอีกสิ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร
มาคุยด้วยตั้งแต่ตีสี่จนกระทั่งถึงหกโมงเช้า

เดี๋ยวนะคุยตั้งแต่กี่โมงนะ

คุยกันสองชั่วโมงในฝันเนี่ยมีการไล่ลำดับญาติพี่น้องด้วยนะ เออนะ
ว่าบอกว่าย่านั้นมาจากประเทศลาวอยู่ตรงนี้มานานแล้วโอ้อยากไปเกิด

อ้าวหนุ่ม กูก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันเขาพูดภาษาอะไรกันวะ

แล้วก็อยากจะไปเกิดให้ช่วยขุดกระดูกขึ้นมาหน่อย
ตอนเช้าตัวเองเนี่ย
เดาได้แล้วค่ะสวยเก่งแฟนเยอะโดนเทมาก่อน
คนเดียวกับเราที่เราคิดนั่นแหละอ้าวยังไง
อ้าวเหรอ เธอจะฟังเรื่องฉันต่อ ไหมอะ โอเค กระดูก เออ กระดูกสิ กระดูก
เช้ามาก็เอ๊ะตัวเองก็ฝันก็เลยไปเดินสำรวจพื้นที่นาง
ก็พบหัวกระโหลกนี่แหละอยู่ดีโผล่ขึ้นมาจากบนดินด้วย
ด้วยโห คุณก็เบาๆหน่อยดิคุณ แรง โผล่ขึ้นมาเธอ
ซึ่งเป็นช่วงของทางน้ำไหลลึกลงไปประมาณสิบเซนเนี่ยนะฮะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูเนาะส่วนศพที่คาดว่าจะอยู่บริเวณโดยรอบเนี่ย
ทางมูลนิธิก็ดำเนินการ ดำเนินการล้างป่าช้าแต่ อืม
ที่อำเภอโกสุมพิสัยก็ได้ระงับการขุดค้น
ในพื้นที่ชุมชนชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรอ
เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรจังหวัดขอนแก่นเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง อืม อืม

เขาจะมีกฎแล้วนะว่าห้ามพูดมึงกู

โดนหนักเขาต้องระวังเยอะคนนี้

พี่หนุ่มค่ะเรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าพี่น้องมีแบบ
มีหลายคนจะรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหากับครอบครัวไหม
ถ้าเกิดว่ามีลูกสองคน
แม่อาจจะแบบกลัวว่าคนนี้จะรักคน
ลูกคนที่สองมากกว่ารักคนแรกมากกว่า

ก็เป็นเรื่องของประเทศจีน
เด็กหญิงห้าขวบโยนน้องชายลงจากตึกดับคาที่

เขาบอกว่าครอบครัวชาวจีนหลายครอบครัวเขาบอกว่าเขาก็อยากจะให้มีลูกเพิ่ม
หลังจากที่ทางการมีนโยบายบอกว่าถ้ามีลูกคนที่สองเนี่ย
เช่นเดียวกับหญิงแซ่ลี่นะคะ
ก็เธอได้ให้กำเนิดลูกสาวแล้วหนึ่งคน
ซึ่งตอนนี้มีอายุห้าขวบ
ถ้าว่าบรรดาผู้ใหญ่ในบ้านต่างอยากจะให้เธอมีลูกคนที่สองอีกสักคนหนึ่ง
ต่อมาเธอก็พูดคุยเกลี้ยกล่อมกันไปกันมา

โดยหลังจากที่ให้กำเนิดลูกชายนะคะเป็นคนที่สอง
นางลี่ก็ดูแลเอาใจใส่
ลูกสาวคนโตเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้ลูกสาวคนโตรู้สึกว่าแม่ไม่รัก

แต่กระนั้นก็ยังเกิดเรื่องที่สุดจะเกินคาดคิดจริงนะคะ
เมื่อวันหนึ่งขณะที่เด็กหญิงไปเล่นอยู่กับเพื่อน

เพื่อนบ้านก็พูดหยอกล้อกับเด็กหญิงคนนี้ทำนองว่า
แม่หนูไม่รักหนูแล้วรักแต่น้องชาย
แล้วก็คาดไม่ถึงว่าน้องผู้หญิงคนนี้พอเขาฟังสิ่งที่เพื่อนพูดปุ๊บ

ผู้เป็นแม่ก็เลยต้องอุ้มลูกสาวกลับไปบ้าน
พร้อมกับพูดอธิบายปลอบขวัญจนคิดว่าลูกสาวเนี่ยไม่น่าจะเป็นอะไรละ
แต่พอตกบ่ายลูกสาวกลับอุ้มน้องชายเนี่ยนะคะ

โยนลงจากระเบียงบ้านที่ชั้นห้าเสียชีวิตคาที่เลย
ผู้เป็นแม่เห็นร่างของลูกชายก็เสียใจ
ขณะที่คนอื่นก็ตกอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจเช่นกัน
ทั้งนี้รายงานก็ไม่ได้ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ไหน

แต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ไม่ควรไปพูดหยอกล้อเล่นกับเด็กแบบนี้
เพราะบางทีเรามันคาดเดาไม่ถึงนะว่าน้องที่เขาฟังไปเนี่ย
คนที่เป็นตัวพี่สาวอย่างอะไรอย่างนี้เขาจะรู้สึกยังไง
คือเขาคงอาจจะรู้สึกอยู่แล้วแล้วดันไปบอกแม่ไม่รักหนูแล้วเนี่ย
วันนี้แม่เลิกรักหนูไปรักน้องชายปุ๊บอ้าว
เด็กเขาก็คงไม่เข้าใจว่าแม่รักหรือไม่รักไม่รู้
แต่ว่าน้องชายวันนี้มาเอาทำให้แม่ไม่รักฉัน ก็ไปอุ้มไปโย
ผมก็เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคือตัวเด็ก พี่เนี่ย อิจฉาน้อง นะฮะ
ก็เลยเอายาพิษเนี่ยเอาเหมือนกับยา ไปทาที่นมแม่ให้น้องกิน ให้กินเนาะ

อ้าว โอ๊ย หนุ่มชั่ว

เหรอ

บอกว่าแบบว่าย้อมแมวไง
ย้อมแมวเพชรมาบอกว่าไม่ใช่ชื่ออะไรนะเจมมา

คุณผู้ชมค่ะยังจำเรื่องของคุณตูนบอดี้แลมได้อยู่ไหมค

หลังจากที่ปิดโครงการไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ก็ได้เงินบริจาคกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาท
ก็เรียกว่ามากกว่าที่คุณตูนตั้งใจไว้
ขณะนี้ก็กระจายไปยัง สิบเอ็ด โรงพยาบาลแล้ว
เพื่อจะต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยอีกจำนวนมาก
ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะรวมพลังอะไรได้มากกว่าที่คิดอีก
วาระแพทยศภาครบรอบ ห้าสิบ ปี
ก็มีนักศึกษาแพทย์บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
รวมกันกว่า สามพัน คนเลย
เรียกว่าก็หลังจากที่ได้เชิญไปวิ่งมาราทอน
งบประมาณในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบางสะพานนะคะ
ก็ทำให้พบว่าโรงพยาบาลยังมีปัญหาอีกมากมายที่ต้องการการแก้ไข
การแก้ไขทำให้รู้สึกว่าแพทย์ต้องทำเพื่อช่วยเหลือคนไข้ในทุกมิติเลย

ขณะนี้อยู่ในระหว่างการจัดทำภาพยนตร์สารคดี

ตั้งแต่การเริ่มประชุมโครงการ
เพื่อที่จะทำให้เป็นตัวแทนจุดประกายให้คนไทยวิ่งต่อไปนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะฉายให้คนไทยได้ดูฟรีกันทั่วประเทศเลย
รายได้เนี่ยก็แล้วแต่ว่ากำลังความสามารถของตนที่จะหาผู้สนับสนุน

คุณตูนก็บอกว่าจะมอบเป็นการสมทบทุนก่อสร้างอาคาร
คือตั้งใจว่าจะสมทบทุนให้โรงพยาบาลศรีราชสร้างให้สำเร็จ
เพื่อใช้ในการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์อีกมากมายเลย
นั่นเองนะคะ

ไปว่านางเป็นแบบว่าไทยใหญ่บ้างเอไป
เป็นแม้วบ้างป้าแม้วมันยังมีอยู่อีกเหรอ

หลายคนยังไม่รู้สิ่งหนึ่งกับเจมส์มา

เด็กคนนี้เป็นทายาทนักธุรกิจพันล้านนะฮะ

โดยคุณพ่อของเขาชื่อสมิทอัศรัศกร

เป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมอันธานีอัญญธานีนี่ไง

สาเหตุที่ผมไม่ได้ใช้นามสกุลนี้ตั้งแต่ก่อน
อ้าวแล้วไม่ได้ฮ่องกงเหรอเธอ แม่เป็นฮ่องกง คือที่เขาบอก แม่เขาเป็นฮ่องกงป่ะ แม่เป็นฮ่องกง
เขาไม่ได้ใช้นามสกุลนี้ตั้งแต่เข้าเข้าเข้าวงการบันเทิงเพราะตอนที่เข้าไปช่องสามเนี่ยการที่ไป
เจอพี่เอการที่นักแสดงคนหนึ่งจะมีชื่อที่เรียกแล้วจำ

อย่างณเดชน์นี่ก็คือเมื่อก่อนแบรี่ก็เปลี่ยนเป็นณเดชน์

นางจะจับเปลี่ยนชื่อให้หมด

คือก็ไม่ให้ใช้นามสกุลก็เจมมาคนก็จำได้ไหมล่ะเจมมา

เหมือนเจมส์จิเจมส์มาทั้งก็มีหลายเจมส์ใช่ไหม

ก่อนชื่อเบลเมื่อก่อนทำงานกับฉันชื่อเบลเฉยหรือเปล่า
เบลเบล เบล จริง

เขาจับเปลี่ยนหมดเอจับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนหน้าด้วย

เขามีความเก่งกับเฮเลนสองคนนางจะเปลี่ยนชื่อให้หมดเลย

เขาเป็นเอกลักษณ์เขาเป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน
อีบ้า หนุ่มหนุ่มเธอชั่ว เธอเป็นคนชั่ว เธอเลว
บอกการที่เอเอเนี่ยไปเจอนักแสดงคนหนึ่งนะ

บังเอิญชื่อจริงของผมก็คือชื่อของเขาชื่อเจมส์
เรามีชื่อแล้วก็นามสกุลเลย
พี่เอก็ถามว่านามสกุลจีนพ่อคืออะไร
เขาบอกว่าฝั่งพ่อท่านเป็นคนจีนก็เลยบอกว่ามา

และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีคนถามเกี่ยวกับเรื่องนี้
เขาอยู่วงการมาห้าปี ไม่มีใครถามเรื่องนามสกุลก็เลย เออ
คือที่บ้านผมเป็นครอบครัวใหญ่ ได้ปรึกษากับที่บ้าน
พี่เอก็ได้คุยกับบ้าน นะฮะขออนุญาตใช้ชื่อนี้ด้วย
เราจะไปทำอะไรก็ตามใจเราไม่ให้กระทบ
คือเอาง่ายเขาบอกว่าตั้งแต่แรกที่เขาเข้าวงการบันเทิงมา
จะต้องทำอะไรไม่กระทบกับธุรกิจที่บ้านเขา
ครอบครัวผมเป็นครอบครัวใหญ่มากผมก็เหมือนเป็นหลานของที่บ้าน
คนหนึ่งไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกครับ
หลายคนโฟกัสว่าเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจเหรอ
อันนั้นเป็นส่วนที่ครอบครัวเขาทำ

แต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมทำงานด้วยตัวผมเอง

ส่วนที่บ้านเราก็โชคดีที่เกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ใหญ่มีพี่น้องเยอะ
เหนือจากนั้นเราก็เป็นแค่หลานคนหนึ่ง

แต่ผมไม่ได้ข้องเกี่ยวผมก็ทำวงการบันเทิงมาห้าปีแล้ว

พ่อฉันไล่ออกจากบ้านเพราะฉันเป็นกระเทยเธอ

คิดแล้วคิดอีกเขาไปไม่ได้นะ ลูกรักเป็นลูกรักแล้ว

ล่าสุดมาออกรายการมดดำมีเหรอ?
รายการฉันมีแขกรับเชิญดาราเยอะเธอ

โอ๊ยแม้เวลาใหม่วันหนึ่งฉันใช้ดาราสี่ห้าคน

ใช่ไหมล่ะรายการฉันใช้ดาราวันละ
สามสี่ คน แต่เมื่อกี้มีทุกคนเดาบอกว่าเดาเดาได้แล้วแน่เลย
เขาชอบออกกำลังกายใช่ไหมคะคุณหนุ่มเมื่อกี้มีคนถามใช่เปล่า

สอนเป็นอันนี้ไง ไม่ใช่ที่ออกกำลังกาย จะหนึ่งนิดไง

มีใจจะหนึ่งนิดหรือเปล่า อืมแต่ละคน เบลไม่รู้ทั้งหมดเลยเนี่ย ใครวะ คุณนี่มันเสแสร้ง คุณนี่มันเสแสร้ง ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นนี่มาการแสดงดีขึ้นนะคะ เหรอคะ ไม่
ไปดูเรื่องคุณโป๊ปนิดนึงนะฮะคือคุณโป๊ปเนี่ยตอนนี้ดวงกำลังพุ่งแรงมาก

เรียกว่าเป็นพระเอกฮอตแห่งปี
โดยล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะฮะ
ถึงละครบุภเพสันนิวาสภาคสอง
ก็คือพรมลิขิตนะครับคือ
ภาคสองของบุเพคือพรมลิขิตตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
นี่ทางไทยรัฐเขาไปถามทางพี่หน่องก่อน
หน่องแกก็บอกมาเลยบอกว่าเร่งเขียนบทอยู่
ตอนนี้บทยังไม่เสร็จเลยเขาว่าอย่างนั้น
เขาเขียนบทกันนานเหรอ นี่คุยกับโป๊ปโป๊ปเลยนะ
เขาบอกว่าพี่หน่องเล่นเขียนบทอยู่ไม่ได้คุยกับพี่หน่องนะ

แต่ว่าภาคสองเนี่ยถ้าออกฉายเนี่ยโป๊ปอาจจะดังมากขึ้นหรือว่าเท่าเดิม
หรืออาจจะดังลดน้อยลงมองจุดนี้ยังไงนี่นักข่าวก็ถามนะ
คุณโป๊ปก็บอกว่าผมไม่แค่มองว่าอยากแสดงเหมือนเดิม
มันจะดังเท่าเดิมหรือว่าดรอปลงเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
ผมว่ามันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอย่างบุภเพเองเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะดัง
มันกลับมีชื่อเสียงขึ้นมาเราก็เลยไม่ได้สนใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
นี่ไงคนเราเวลามันดังนี่ออร่ามันออกจริงเนาะ
ร่ามากพี่ปุ๊กโฆษณาเยอะมาก
เคยเห็นโป๊ปหล่อเลยอะเพิ่งมาเห็นโป๊ปหล่อช่วงนี้เนาะ

ใช่เราชอบเขาตอบคำถามนะเขาเป็นคนตอบ
แบบว่านั่งดูไอจีเขาดูแบบผู้ชายที่มีความคิดแบบว่านั่งออกแบบบ้านตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วผู้หญิงจะชอบผู้ชายที่แบบพระเอกแบบนิ่งดูนิ่งอะไรอย่างนี้ดูแตะได้
ก็ไม่นิ่งผู้หญิงก็ชอบเยอะนะเมื่อก่อน
พี่หนุ่มก็ไม่นิ่ง พี่ไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่อย่างนั้น พี่หนุ่มไม่นิ่งพี่หนุ่มไม่นิ่ง
เนี่ยนะก็คือเรียกว่าคุณโป๊ปเองเขาก็บอกปิดท้ายบอกว่าเขาเต็มที่นะฮะ
กับทุกงานอยู่แล้วนะครับผลงานจะออกเป็นไงตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจแต่เขาเต็มที่กับงานก็พอแล้ว

ตามกล้องค่ะเมื่อกี้กล้องส่องอยู่

ใช่แม่เขารอดูอยู่ว่าเขามาทำงานทุกวันหรือเปล่า

วันนี้หนูไปคุณแม่หนูไปประตูน้ำมา

ไปซื้อช้อปปิ้งคนเห็นใจหนูมากเลยว่า
แองจี้หนูต้องสู้คุณมดดำนะอย่าปล่อยคุณมดดำกัดจิกอย่างนั้นหนูเป็นคนดี

หนูบอบบางมาก วันนี้ไปออกกำลังกายเขาก็ถามว่ามาอ่านข่าวแล้วเจอคุณมดดำคุณหนุ่ม
อย่างเงี้ยทุกคนก็ถามแล้วทุกคนต้องถามถึงแองจี้ด้วย หน้าคุณนี่มันใสนะ เราไปเอามงกุฎอะไรมาใส่อะ ตอนนี้เขานิยมติดกิ๊บกันนะ ไม่ เขากำลังจะทำขายเป็นคอลเลกชันหัวประจำของแองจี้เวลา ขายแล้ว
เราเห็นเขาในรายการเขาจะเห็นมีหัวนั่นหัวนี่มีกิ๊บนั่นกิ๊บ นี่ คือเมื่อ ก่อนน่ะ

แต่เนื่องจากผลงานเราเป็นศิลปะเราไม่อยากจะขาย

เห็นคนทำมาหากินเยอะก็ขายดีกว่าได้ตังค์

วันนี้ที่เราถามยายโอพักจิราว่าติดกิ๊บทำไม
พี่โอติด นี้เลย อะ มันเป็นแฟชั่น เราไม่รู้ เอาเป็นแฟชั่นติดกากบาทกลางหัวกระบาล

เขาอาจจะไม่ได้ตรงกลางอย่างเดียวนะเขาติดแบบเรียงกันมาเลย
สี่ห้าเส้น ที่เราถามว่าไอโอติดกิ๊บมาพวกเราอะเชยไอโอ อันนี้ติดไหม

ฉันเจอคนลาวเขาบอกเขาชอบดู น่ารักจังเลย ผมชอบกินกุ้งพัน

อพี่ไม่ค่อยอ่านอะไรไม่ค่อยเป็น
อะไรของพี่อะ เดี๋ยวมาครับ
โดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่
จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

คุณน้ำหวานซาซ่าท้อหนุ่มโรคจิตคุกคามมาห้าปี
กลับมาอีกรอบตำรวจให้ทำใจ

คือทำหลายครั้งแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอืมถึงกับออกปากเองเลยว่าทำใจไม่ได้จริงอะนะคะ
สำหรับอดีตนักร้องสาวคุณน้ำหวานซาซ่านะคะ

ถูกต้องก็สมาชิกวงเกอร์กรุ๊ปชื่อดังในยุคเก้า
เรื่องนี้ก็สร้างความหวัดภาวะให้กับเธอเป็นอย่างมากนะคะ
รายงานก็บอกว่าคุณน้ำหวานซาซ่านี่ก็บอกออกมาเปิดเผยข้อมูลหลัง
ที่วันนั้นเราไปที่สอนอดอนเมืองครั้งล่าสุดตอนนี้มีภาคสามแล้วค่ะที่พี่หนุ่มบอกเลย
ภาคสามก็มา ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสไกล่เกลี่ยกับคุณแม่ของชายคนดังกล่าวได้ไปคุยด้วยนะคะ
รวมถึงมีการส่งตัวคู่กรณีเข้ารับการรักษาในสถานบำบัด
ก็คิดว่ามันน่าจะโอเคขึ้นแล้วแหละนะก็ได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่ทันไรค่ะน้องก็ส่งข้อความมาอีก
สำหรับเราก็ถือว่าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะแต่ก่อนเนี่ยเขาชอบด่ายาว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เหลือแค่คำสั้นแล้วแล้วก็ยังมีอะไรอีก
เป็นเรื่องเพศอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะยังเป็นแอคเคาน์เดิมด้วยนะคะ
เราก็เลยไม่บล็อกเขาบอกเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะบล็อกยังไง
ล็อกไปเดี๋ยวก็กลับมาอีกอะไรแบบนี้มันก็เริ่มชินค่ะ
แล้วก็ทำใจแบบที่คุณตำรวจบอกจริงช่วงนี้ก็ไม่ได้กลัวมากแล้วค่ะ
ว่ามันจะเลยจุดกลัวมาแล้วพี่ตำรวจก็บอกว่าทำใจเถอะ
แต่ว่าเราก็เหมือนทำใจไม่ได้อยู่ดีมันดูเป็นวิธีการพื้นบ้านเกินไปค่ะ
เราอยากจะได้วิธีการที่มันหายเพราะว่าพอหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
ก็มีคนที่โดนเหมือนกันติดต่อมาหาเขาเยอะมากเลย
หลายคนเนี่ยก็บอกว่าเขาก็โดนเหมือนกันทำไงดี
เราก็บอกว่าก็เก็บเข้าสถานบำบัดแล้วค่ะแต่แป๊บเดียวนี่ก็ออกมาอีก
เราก็เลยรอดูต่อไปอีกสักพักนึงว่าถ้าน้องเขายังมาในรูปแบบเดิมและหนักขึ้น
ก็อาจจะต้องดำเนินคดีอย่างจริงจังนะคะ

นี่ไงชีวิตน่าอิจฉามากพันกรเธอ

จริงเหรอเออใช่เขาเคยมาถามอาจารย์ลักษณ์
ว่าเขาจะมีแฟนไหมอาจารย์ลักษณ์บอกจะมีเร็วนี้
ไม่ต้อง ไม่คือไม่มี บ้าก็ไม่เห็นจะมีเลย พูดนะ ไม่มีเพราะว่าพี่
ก็นอนเที่ยงอะเธอ นางเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตไม่เหมือนกับแบบ
ทั่วไป คือต้องยอมรับว่าชีวิตของเขาคือสุดโต่งแฟชั่นของเขาก็สุดโต่งจริง ๆ เวลาเขาซื้อ
แพ้สิโอ้โหเธอ ใครจะไปสู้ ใคร ไม่ใช่มัน ใครจะไปสู้เขาล่ะ คนนี้ไม่ได้ คนนี้ นี่ใส่กระโปรงเหรอ

ก็ไปเมืองนอกบ่อยในแต่ละเดือนเราก็จะเห็นเขาอยู่ญี่ปุ่นอยู่อังกฤษอยู่อะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าเป็น
ฉันก็มีคู่แต่ฉันใส่แล้วฉันดูเป็นแบบเตี้ยตันก็ต้องไปดี
ไอ้ดังใส่ไอ้ดังใส่สวยจริง
คุณไม่ได้เขาไอ้ได้ไง เขาแต่งอย่างนี้นะคุณไม่ได้เขาไอ้ คุณดัง ไฮ
โซดังเปลี่ยนลงกระเป๋าทุกวัน
ล่าสุดเนี่ยดังพันกรก็คงจะสุดแล้วล่ะ
ก็ชอบพูดเวลาเจอเพื่อนเขาบอกหาแฟนให้หน่อยหาแฟนให้หน่อย
ประกาศผ่านไอจีอัปเดตสถานะตอนนี้ว่า
ขับรถคนเดียวมันก็จะเหงา เหงาหน่อยแล้วก็แฮ ชแท็ก โสดนางก็บอกว่าจีบได้ไม่ยาก หน้าหวานมากคุณแม่ ลูกตาลเชื่อมมาก
นิสัยดีน่ารักเป็นกันเอง คนโสดแถวนี้เนื้อคู่คุณอยู่ไม่ไกล
ประกาศชัดเจนขนาดนี้ใครอยากจีบพันกรเอาเลย
เสื้อนะ เสื้อยืด ซื้อหมด
นางซื้อหมดแล้วเวลาไปบ้านนางก็ป้นได้แต่ก็ไม่มีใครใส่เพราะตัวของนางเล็ก เออ เขาเล็กพี่นางตัวเล็ก
รองเท้ามาหลายคู่เนี่ย รองเท้าที่ฉันใส่ใส่อยู่ของเขาอะ

บอกเหรอโถ เหมือนเหมือน
คือจะกินแบบแย่กว่านี้คนก็ไม่ติดใจนะ
ฮิโรชิไง ฮิโรชิ
วันไปอยู่นู้นอ๋อ no อ๋อ no อ๋อ no ไป ไม่ พี่มดดำ จะไปไหม ฉันจะพาจะไปเที่ยวไปไหม แล้วใครทำรายการ จะไปเที่ยวกันหมดแล้วใครทำรายการ เดี๋ยว ใช่ พาไปเที่ยวตึกไหนก็ไม่รู้ ตึกมันดีดี คือไปเที่ยวแล้วใครจะทำ
นู่นทำไมคุณต้องอโนอโน
ฉันไปสามวันกลับมาโอเคฮะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่

ค่ะ